คุณผู้ชมครับคนเก็บเห็ดบนเขาอังคารไปเจอกระดูกมนุษย์

ถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวอยู่ตลอดพอจะจำได้ไหมที่บุรีรำเนี่ย
มันจะมีกรณีที่ผู้ชายที่มีพฤติกรรมรักร่วมเพศ

จำได้ ไม่นาน มานี้ไม่นาน มานี้ อ่า อ่าอ่าอ่าอ่า
นี่แหละฮะเขาไปเจอเขาสันนิษฐานว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่า
บัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เอกสารส่วนตัวครับ
ของนายนัฐกรชะนำกลางนะฮะอายุสามสิบแปดปี
เป็นชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ

จำได้ไหมครับสามธันวาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดมีคนไปเจอนะครับโครงกระดูกมนุษย์บนเขาอังคาร
ล่าสุดครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนสพเฉลิมพระเกียรติปูพรม
ปูพรมนะครับรอบจุดที่เจอกระดูกเลย
คือไม่เจอเอกสารบุคคลแต่ไม่สรุปชัดเจนว่า

ต้องรวบรวมกระดูกแล้วก็ซากทั้งหมดส่งพิสูจน์ครับ
ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์ก่อนจะสรุปได้
สำหรับจุดที่พบซากศพแล้วก็กระดูกดังกล่าวนะครับ
ห่างจากจุดที่พบรถจักรยานยนต์ของผู้สูญหายไปประมาณสามกิโลเมตร
คดีนี้นะครับเจ้าหน้าที่พบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีราโนสีเหลืองจอดทิ้งไว้ทางตะวัน
ของหมู่บ้านเจริญสุขนะครับเขตรอยต่อบ้านถาวรห่างจากหมู่บ้านผู้เสียหายไปประมาณเก้ากิโลเมตรนายสุวรรณฉะนำกลางนะครับอายุหกสิบสองปีพ่อของผู้สูญหายเล่าบอกว่า
ไม่กี่วันที่ผ่านมาฝัน ฝันเห็นลูกนี่พ่อฝันเห็นลูกผอมเชียว
ผอมไม่พูดไม่จาแล้วก็หายไปส่วนกระดูกที่เจอคาดว่าจะเป็นลูกชายแหละค่ะ
พ่อเชื่อสิ่งที่อยากจะรู้มากที่สุดคือลูกตายยังไงฆ่าตัวตาย

เนื่องจากลูกชายเนี่ยโอ้โหเป็นคนกลัวผีไม่เข้าป่าคนเดียวแน่
พ่อว่าไงฮะ ก็คิดไม่ออกอยู่กันเขาจิตใจแบบไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขารอมาฆ่าฆ่าตัวตายให้ยังไงก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คิดคิดในใจนะ เราจะเป็นเอเอาไปตรวจครับตรวจว่าตายแบบไหนนะ
เพิ่นก็ถามอยู่ลูกสาวเพิ่นก็ถาม ฝันเห็นที่หนึ่งครับผมว่าคือว่าคือให้จมูกพวกฝันแท้ว่าตายตายนั่น เคยฝันถึงต่อไหมคะพ่อ

สำหรับการหายตัวไปของนายนัฐกร
มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามธันวาคมนะฮะ
ต่อมามาเจอข้อมูลว่าไปอยู่กับเพื่อนชายคนสนิทอายุ สามสิบ
ซึ่งภายหลังเนี่ยเพื่อนชายออกมาให้ข้อมูลว่า
นัฐกรแยกตัวไปตั้งแต่วันที่หกธันวาคมแล้ว
กระทั่งต่อมาสิบสองธันวาคม
ไปพบรถจักรยานยนต์ของนายนัฐกร

จนต่อมาครับวันที่สิบหกธันวาคม
เจ้าหน้าที่ปูพรมนะครับค้นหาตัวนายนัฐกร
ขณะที่ครอบครัวก็บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางนะฮะให้ตามหาลูกชายให้เจอ

มีพื้นที่กว่า สามพันสี่ร้อย ตารางกิโลเมตรนะ อืม
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่พบร่องรอยทำให้ก่อนหน้านี้มีการตั้งสมมติฐานว่า
นายนัฐกรเนี่ยยังมีชีวิตอยู่แต่หนีความวุ่นวาย
หนีปัญหาส่วนตัวไปหรือเปล่ากระทั่งมีชาวบ้านนะครับ
ที่หาเห็ดไปเจอกระดูกนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวคงต้องรอการคลี่คลายต่อไปฮะ